คุณผู้ชมส่งข้อความมาทางไลน์หลายท่านเลยนะคะ
บอกว่าอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของพระธรรมชโย
หลังจากที่มีการออกหมายจับออกมาเรียบร้อยแล้ว
จะมีความคืบหน้ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้าง
เรามีผู้สื่อข่าวอยู่ในพื้นที่นะคะอยู่ที่วัดพระธรรมกายค่ะ
ไปติดตามบรรยากาศสดนะคะ จากวัดพระธรรมกายตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ภายหลังจากศาลอนุมัติออกหมายจับพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดนะคะ ติดตามจากคุณวิมลวรรณธรรมภักดีผู้สื่อ
ความในวันพรุ่งนี้เพื่อกำหนดท่าทีเกี่ยวกับกรณีที่สารอาญา
ถนนรัชดาพิเศษได้มีการออกหมายจับพระธรรมชโย
พร้อมกับยืนยันกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะว่า
ในส่วนของพระธรรมชโยนั้นยังคงเป็นสมณศักดิ์ค่ะ
พระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร
วัดพระธรรมกายได้มีการเปิดเผยนะคะภายหลังจากที่สารอาญา
ถนนรัชดาพิเศษได้มีการออกหมายจับพระเทพยานมหาหมุณี
หรือพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายตามที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์ว่าน้อมรับในและก็เคารพในคำตัดสินของศาลนะคะ
ซึ่งทางวัดนั้นยืนยันว่ายังไม่ทราบว่าศาลนั้นได้มีคำสั่งให้ออกหมายจับแต่อย่างใด
โดยในวันพรุ่งนี้นะคะจะมีการหารือในคณะสงฆ์และทีมกฎหมายรวมไปถึงศิษยานุศิษย์
เพื่อกำหนดท่าทีอีกครั้งว่าจะมีการดำเนินการกับเรื่องนี้อย่างไรนะคะ
ทางด้านของผู้อำนวยการสื่อสารองค์กรยืนยันค่ะว่าเจ้าอาวาสนั้นอาภาษณ์และแพทย์ห้ามเคลื่อนไหวร่างกาย
ส่วนสถานะของพระธรรมชโยนั้นนะคะก็ยังคงเป็นสมณเพศ
เนื่องจากว่าถูกออกหมายจับให้รับทราบข้อกล่าวหาไม่ใช่การตัดสินคดีว่ามีความผิดจริงนะคะ
ส่วนความเคลื่อนไหวภายในของวัดพระธรรมกายล่าสุดนั้นยังคงเป็นไปตามปกติ
ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดเกิดขึ้นขณะที่การดำเนินพิธีกรรมทางศาสนาของวัด
ก็เป็นไปตามปกติเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะนอกจากนี้ทางด้านของผู้อำนวยการสื่อสารองค์กรก็ยังยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่า
หากว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาควบคุมตัวพระธรรมชโยก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่
แล้วก็ยืนยันว่าในวัดนั้นมีเพียงแค่ศาสนธรรมรวมไปถึงพระสงฆ์เท่านั้นค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากวัดพระธรรมกายค่ะ